คุณผู้ชมค่ะมาที่อีกหนึ่งดราม่าละกัน
อันนี้ก็ดราม่าไม่แพ้กันนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นดราม่าของคนขี้อิจฉาหรือเปล่านะ
คนเขาชอบกันคนเขารักกันซื้อของให้กันเนี่ยก็ไม่ผิดนะคุณผู้ชม
แต่ว่ากายด้านเป็นดราม่าขึ้นมานะคะ
เวียเบลล่าค่ะฝ่ายชายซื้อนาฬิกาเรือนหรูให้
แต่ถูกจับผิดนะว่าเป็นของเก่าของมือสองค่ะ
ด้านหนุ่มเวียค่ะก็มีโอกาสมาชี้แจงนะ
ยืนยันเลยว่าเป็นของเก่านะคะ
แต่มองว่าเหมาะกับตัวน้องเบลล่าเอง
ที่สำคัญนะราคาบอกเลยไม่เบานะคะ
ราคาแพงทีเดียวค่ะเขาเมาส์มาว่าหกหลักเลยคุณผู้ชม
แหมของแบบนี้ยิ่งเก่ายิ่งแพงนะคะใช่ไหมคะเป๋าเวียค่ะ

ราคาก็โอ้โหมันก็ คือจริงมันก็ไม่ได้แพงมาก
อย่างที่บอกคือของที่เราให้กันมันก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่แล้ว
ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจริงเราอยากได้เองด้วยซ้ำแต่รู้สึกว่า
มันเหมาะกับน้องมากกว่าแล้วแบบ เอ๊ะอยากอยากให้เขาใส่ก็บอกอ้าวป๋าอีกแล้ว อ๋อนะคะแหมมีอิจฉานิดนึงละกันนะคะแต่ก็ไม่ผิดหรอกบางคนเขามีใจให้กันให้ของซึ่งกันและกันนะคะของเก่าบางอย่างเนี่ยนะมีราคาแพงมากกว่าของใหม่ๆอย่างปัจจุบันด้วยนะคะ